คุณผู้ชมครับไปดูภัยของพยาบาลสาวคนหนึ่งนะฮะ
เขาก็เข้าเวรกะกลางคืนนะฮะ
ไม่คิดเลยว่าในช่วงที่เธอนั้นงีบแป๊บเดียวสักประมาณตีสามตี
ผู้ชายคนหนึ่งใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
เอาเสื้อเนี่ยทำแบบเป็นไอ้โม่งปิดบังใบหน้า
วิ่งเข้าไปในห้องพักของพยาบาลไปล้วงหน้าอก
แล้วก็พยายามลากเธอไปข่มขืน

ถูกต้องแล้วไม่ใช่ทำเป็นครั้งแรกเธอเคยโดนแบบนี้มาก่อน
แต่โชคดีที่มีญาติคนป่วยเขาตื่นมาเห็น

นี่ฮะคือต้องบอกว่านี่นะเป็นคนร้ายที่บุกเข้าไปดูสิฮะ
ใส่แต่บ็อกเซอร์ถอดเสื้อแล้วคุมหัวไป
ไม่ใส่รองเท้าไปในโรงพยาบาล

เป็นผู้ชายผิวขาวเหลืองนะฮะสูงสักประมาณร้อยเจ็ด
ถอดเสื้อคลุมใบหน้าแล้วก็ปิดศีรษะ
เพราะมันรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดไงก็ทำแบบนี้มา

เดินเข้าไปในโรงพยาบาลประมาณตีสี่ของเมื่อวานครับ
พยาบาลที่ประสบเหตุก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์

ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ตอนที่เข้าเวรกะดึกอยู่กับพยาบาลอีกสักคนหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือคนไข้อีกสามคนนะฮะ

พยาบาลอีกคนนึงแล้วมีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งเป็นสามคน
ระหว่างเธองีบหลับอยู่ในห้องทำงาน
จู่เนี่ยมีผู้ชายคนนี้ผลักประตูเข้ามาครับ
ที่จับเนี่ยมีลายนิ้วมือนะปรี
เข้าไปหาเธอล้วงหน้าอกก่อนแรงมาก
จากนั้นคนร้ายเนี่ยลากเธอนะฮะจากห้องทำงานไปตรงทางเดิน
แล้วจะข่มขืนตรงทางเดิน ดึงกางเกงแล้วก็ดึงเสื้อ โอ้โห ค่ะ
ขาดเลยครับแล้วก็หวังว่าจะข่มขืนนะครับ
แต่ว่าเคราะห์ดีตอนนั้นเธอร้องไงแล้วก็มีญาติคนไข้อยู่
คนไข้ก็ลุกขึ้นมาครับเป็นผู้หญิงนะแล้วมาช่วยเธอได้
สุดท้ายคนร้ายพอเห็นมีคนออกมาช่วยก็เลยวิ่งหนีไป
เธอตัวสั่นทั้งตัวทั้งเจ็บใจเจ็บกาย
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เห็นไหมภาพตอนคนร้ายวิ่งหนีไป
พอเหตุการณ์มันผ่านไปเธอก็ไปแจ้งตำรวจ
แล้วก็มีบรรยายงานว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่เป็นครั้งที่สองเคาะครั้งแรกเกิดขึ้นยี่สิบห้ามิถุนายน
แล้วครั้งนั้นในห้องฉุกเฉิน ยี่สิบห้ามิถุนาที่ผ่านมา
ในห้องฉุกเฉินห่างกันไม่กี่วัน
แล้วนายคนนี้กลับมาก่อเหตุที่โรงพยาบาลเดิม
ย่ามใจมาก นะครับเอาหวังว่าจะจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วนี้แล้วกันนะครับผม

เป็นภัยสังคมนะตำรวจฝากด้วย